พาคุณผู้ชมไปดูเป็นการแข่งขันกีฬาที่จังหวัดสุรินทร์บอกเลยว่างานนี้นะจัดเต็มตั้งแต่ขบวนพาเหรดยันไปถึงการแข่งขันกีฬาเลย
คุณผู้ชมไปแข่งขันไปเชียร์กันค่ะ โอ้เป็นขบวนพาเรทที่เป็นพิธีเปิดก่อนเลยนะ
แน่นอนค่ะคุณนุ้ยดัมเมเยอร์ไม้หนึ่งนั้นเลิศชนะเลิศจริงๆไม้สองไม้สามแล้วก็คนถือป้ายโอ้ยสวยงามกันทั้งหมด
พื้นนี่สะอาดหมดแล้วนะ กระโปรงยาวกว่าเก็บไปหมดเลยชุดสวยไงคุณ เพราะว่าอะไร

อาเซียนก็มีเป็นขบวนที่เรียกได้ว่าจัดเต็มอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
ของบรรดาชาวชุมชนบ้านตะพรามตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ครับ
เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันจัดการแข่งขันกีฬาที่ชื่อว่าเทพรักษาเกมครั้งที่ ยี่สิบสอง
ทางอบตเทพรักษาจัดขึ้นมาเพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาการกีฬาของเยาวชน

แล้วก็สร้างความรักสมัครสมาธิสามัคคีให้กับประชาชนในชุมชน
พอมีงานใหญ่ประจำปีแบบนี้
ชาวบ้านมากันเลยค่ะ
มากันทั้งหมู่บ้านแล้วก็จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนักกีฬงนักกีฬาก็มาหมดสิบสามหมู่บ้าน ตื่นตาตื่นใจทั้งผู้มาชมงานแล้วก็ผู้ ครับ
แต่ว่าในขบวนนี้แอบไปเห็นสาวงามท่านหนึ่งนะคะ
เธอถือป้ายบ้านตาพรามเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
เธอนี่นะสวยงามตั้งแต่ศีรษะมาเลยนะคะ

แน่นอนแล้วถือป้ายบ้านตะพรามแต่ไปดูที่

สงสัยคุณพี่เขาเช่าชุดจัดเต็มมา

ไม่ได้ลืมหมาคาบเกิบเข้าป่าบักนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีนี้
หมาคาบเกิบเข้าป่าบักนัด

เลยต้องไปยืมรองเท้าคู่นี้มา
ใส่ไปก่อนดีกว่าจะเดินเท้าเปล่า

รักนะจุ๊บเออดิฉันชอบพี่เขามากเลยทีเดียว
แต่นอกจากขบวนพาเรทสวยแล้วนะคะ
ต้องไปดูการแข่งขันกีฬา

บอกเลยนะนี่เป็นกีฬาสำหรับเยาวชนเลยนะ

เป็นรุ่นเยาวชนอายุหกสิบปีขึ้นไป
เยาวชนหกสิบปีขึ้นไป
เป็นรุ่นสูงวัยชนได้ไหมคะ
เพราะเขาบอกว่ากติกาการแข่งขันคือ
จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าหกสิบปีบริบูรณ์

ปี๊บที่สี่เหลี่ยมสวยเนี่ย
ถูกการเตะเข้าไปแล้วเนี่ย

เอ้าไปดูกันเลย
ดูภาพไปเรื่อยแล้วก็อธิบายกันไป

คือการเตะปี๊บมันวัดได้สองอย่าง

โอ้ มีแบบตลบด้วยอะ โอ้ ยอ่า

แต่ละคนที่เขาเตะปี๊บออกไปเนี่ยนะ

ถ้าอย่างนั้นคุณคุณตอบคำถามก่อนได้ไหม
ว่าถ้าคุณไปแข่งแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่คุณคิดคือ

เอาให้ดีคิดถึงหน้าใคร
เอาเป็นว่าคิดถึงหน้าใครก็ให้เตะไปที่ปี๊บแรง
เตะที่อื่นได้ไหม
แต่ดูปี๊บดิเบี้ยวเลยอะ
แข็งแรงมากถึงแม้ว่าอายุเนี่ยนะจะเป็นเยาวชนรุ่นหกสิบปีขึ้นไป

ในกรณีนี้ต้องละเอาไว้ในความฐานที่เข้าใจได้ หกสิบ
แต่ละคนถึงแม้ว่าจะหกสิบอัพแล้วนะคะแต่ว่าแรงยังดีอย่างนี้เลย

จะถึงหรือเปล่าหกสิบไหม จะถึง
จะถึงคือยังไงคะ น้ำหนัก

อันนี้ผมก็รู้ตัวผมก็รู้ตัวนะว่า
สภาพแบบนี้นิสัยแบบนี้ไม่น่าจะอยู่ถึง
น่าจะถึงเพราะว่าเราอารมณ์ดี

ใช่สิเขาเป็นห่วงดิฉันก็ห่วงคุณเหมือนกัน